การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในตอนนี้
ที่จะตามหาทั้งสิบสามคนที่อยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
แบ่งเป็นสี่ภารกิจหลักนะฮะ

ท่านผู้ชมจะได้ชัดเจนว่าวันนี้ภารกิจเป็นแบบนี้

มีตรงไหนที่จะต้องไปวิเคราะห์ไปหาข้อมูลต่อเพิ่มเติมยังไงนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ถ้าไม่นับฟ้าฝน
ที่มีฝนตกลงมาในช่วงค่ำเนี่ยนะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้อากาศเป็นใจครับ

เพราะว่าฝนไม่ตกเลยวันนี้นะฮะ
อากาศฟ้าใสมากนะครับแต่ช่วงค่ำมีฝนตกมาแล้ว
มาดูนะครับว่าภารกิจตลอดทั้งวันนี้เจ้าหน้าที่

โอ้โหวันนี้ถือว่าได้งานเยอะเลยนะครับ

แบ่งเป็นทั้งในถ้ำและนอกถ้ำ
ภารกิจมีสี่ด้านนะครับมีสี่อย่างด้วยกันนะครับ

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ปากทางเข้าถ้ำเส้นสีแดงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เข้าไปประมาณสองกิโลเมตรเกือบสามกิโลเมตร

เลี้ยวขวาฝั่งดอยผาหมีนะครับ
ตรงนี้สำรวจกันไปแล้วเส้นสีฟ้าประมาณกิโลกว่า
เลี้ยวซ้ายสำรวจกันยาวหน่อยนะครับ

ฝั่งนี้สำรวจกันเกือบ เจ็ดแปด กิโลเมตรนะครับ

ชาวบ้านบอกว่ามีลานกว้างลักษณะคล้ายชายหาด
เลยเรียกว่าพัทยาบีชหรือว่าหาดพัทยา
เชื่อว่าทั้งสิบสามคนทีมหมูป่าอาคาเดมี่
คงจะหลบน้ำหนีน้ำมาอยู่แถวนี้

แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้สำรวจหมดแล้ว
ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปหมดนะครับ
ภารกิจนะครับที่ปฏิบัติการกัน

เริ่มจากการสูบน้ำก่อนนะฮะ
ตอนนี้ระดมเครื่องสูบน้ำจากกรุงเทพด้วยนะครับ

ติดตั้งไว้ทั้งหมดสี่สิบเครื่องด้วยกันนะฮะ
เพื่อจะสูบน้ำที่ขังอยู่ในถ้ำให้ออกมานะครับ

ระดมเครื่องสูบน้ำมาเพิ่มอีก
แล้วก็เป็นสี่สิบตัวเนี่ยนะครับ
จนสามารถสู้กับปริมาณน้ำได้อีกนะครับ
วันนี้อัตราการสูบน้ำของวันนี้
สูบออกมาได้๑๒๐๐๐ลิตรต่อชั่วโมง
ก็ทำให้ระดับน้ำภายในถ้ำทรงตัวนะฮะ
จนหน่วยซิลสามารถที่จะ

ตรงเส้นทางเดิมเลยที่เคยหยุดค้างไว้

โถงที่สามเนี่ยจะใกล้กับจุดของ
พัทยาบีชหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

มีอีกจุดหนึ่งที่ทำอยู่ก็คือที่บริเวณปากถ้ำนะครับ
เป็นการเจาะน้ำบาดานเจาะบ่อบาดาน
คือเจาะบ่อบาดานเจาะหาน้ำบาดาน
ก็เพื่อให้น้ำบาดานเนี่ยมันพุ่งขึ้นมา

พอน้ำตรงแถวปากถ้ำเป็นน้ำบาดานขึ้นมา
น้ำในถ้ำมันก็ไหลผ่านมาทางนี้ด้วยนะฮะ
เหมือนกับดึงตรงนี้ออกมาอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ซึ่งการเจาะบริเวณปากทางเข้าถ้ำ
ยังคงเดินหน้าตรวจหาพิกัดการเจาะจุดใหม่อยู่นะครับ
เมื่อคืนนี้เจาะไปสองจุดถึงตีสองแต่โชคไม่ดีครับ

ทรัพยากรน้ำบาดานจะนำเครื่องขุดเจาะมาเพิ่มเติมแล้ว
ยังได้รับความร่วมมือจากสมาคมน้ำบาดานไทย
โดยคาดว่าจะเจาะลึกลงไปประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตร

ถึงจุดที่เจอตาน้ำใหญ่บ่อบาดานใหญ่นะครับ

เพราะว่าความสามารถของเครื่องนั้น
สามารถทำได้ถึง หนึ่งพัน เมตรด้วยกัน

นอกจากการสูบน้ำ
การเจาะบ่อบาดานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกภารกิจหนึ่งคราวนี้เป็นเรื่องด้านบนแล้วนะฮะ
ด้านบนของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะ
ก็คือบริเวณฝั่งของดอยผาหมี
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านบนของพัทยาบีช

ปล่องเพื่อจะสำรวจดูว่า
ปล่องแต่ละปล่องนั้นสามารถที่จะโรยตัวลงไปด้านล่างได้หรือไม่
ลงไปข้างล่างแถวนี้ฝั่งดอยผาหมีกิโลเมตรกว่า
เราอาจจะเจอทั้งสิบสามคนมาหลบอยู่ตรงนี้ก็ได้
หรือเราอาจจะเจอพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่ง
เป็นทางเชื่อมเข้าไปด้านในที่ไม่ต้องฝ่าฟันน้ำ
ดำน้ำแล้วไปตามหาทั้งสิบสามคนก็ได้นะครับ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็มีต่อชดมีกองร้อยกู้ชีพค่ายนเรสวน
มีตำรวจสื่อสารมีผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย

ฝั่งดอยผาหมีเมื่อวานนี้เจอสี่ปล่อง
หาเส้นทางเชื่อมว่าจะเชื่อมได้ไม่ได้กับข้างใน
พบว่าสามปล่องเนี่ยตัน
ปล่องที่สี่ที่เจอวันนี้ไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ปล่องมีความกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปในปล่องนี้นะครับ
ปล่องเนี่ยมีลักษณะเป็นแนวดิ่งในตอนแรกนะครับ
แล้วก็ต้องไปสำรวจเพิ่มนะฮะ
เพราะว่าเรายังสำรวจเพิ่มเป็นแนวดิ่งได้อยู่นะครับ

สันนิษฐานว่าปล่องนี้เป็นทางน้ำไหลผ่านฮะ
แล้วก็อยู่ใกล้โถงที่มีความสูง
น้ำก็เลยไหลผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ
ตอนที่ลงไปเจ้าหน้าที่ไปเจอโถงนะฮะ

เจ้าหน้าที่ที่โรยตัวลงไปก็เลยปลดเชือกเซฟตี้

เดินสำรวจไปก็ไปเจอทางเชื่อม
ว่าเผื่อจะมีทางเชื่อมที่จะเข้าไปถึงถ้ำหลวงด้านในได้หรือเปล่า
เดินสำรวจอยู่ได้สักประมาณสี่สิบเมตรนะครับ
ด้านในที่โรยตัวลงมาสี่สิบเมตร
แล้วก็เดินไปสำรวจเนี่ยประมาณสิบเมตรนะครับ
ด้านในมีลักษณะเป็นโครนแต่ไม่มีน้ำนะครับ
มีตาน้ำผุดขึ้นจากพื้นประมาณสองจุด
ก็สำรวจแล้วประมาณสิบเมตร

เพราะว่าต้องไปดูเพิ่มเติมว่าจะเข้าไปอีกได้เปล่า
เข้าไปอีกได้หรือไม่อย่างไรเข้าไปถึงไหนยังไงเนี่ยนะครับ
อีกแผนหนึ่งคือการ ขุดเจาะผนังนะฮะ
คือขุดเจาะผนังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเป็นการขุดเจาะผนังเพื่อจะหาทั้งสองฝั่งนะครับ
ว่าจะมีจุดไหนที่จะสามารถส่องลงไปดูได้บ้างนะครับ
แต่จะเน้นไปทางฝั่งของผนังด้านบนของถ้ำ
ที่เราเชื่อว่าทั้งสิบสามคนจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
การขุดเจาะผนังตรงนี้
เจ้าหน้าที่เป็นฝ่ายของนักวิชาการแล้วก็วิศวกร
หลากหลายองค์กรนะครับหลายสถาบันด้วยมาร่วมดำเนินการ
วันนี้เราใช้เครื่องธรณีฟิสิกส์มาสแกนตรวจสอบบริเวณผนังถ้ำด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับ

ก็จะเริ่มเจาะเมื่อไหร่ต้องขึ้นอยู่กับการนำผลสแกนมาวิเคราะห์ก่อนนะครับ

แล้วก็เคลื่อนย้ายเครื่องเจาะไปยังจุดกำหนดแล้วถึงจะเจาะ

จะเจาะเป็นแนวดิ่งหรือว่าแนวราบ
ก็ต้องเอาผลสแกนมาประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยจะหาจุดที่ตั้งเครื่องมือเจาะหินได้สะดวกด้วย
เอาให้ใกล้กับจุดที่เป็นหาดพัทยาให้มากที่สุดนะฮะ
เรื่องต้นคาดว่าถ้าจะเจาะรัศมีความกว้างของรูที่เจาะ
จะประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับ
ท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะทำไมเจาะรูเล็กเหลือเกิน
คือเจาะครั้งแรกเนี่ย

เพื่อจะใช้กล้องส่องสว่าง

เพื่อจะสำรวจว่าไปเจออะไรมีใครอยู่หรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในขั้นตอนต่อไป
อีกแผนหนึ่งที่ทำงานกันนะครับก็คือบริเวณนู่นเลยครับ
ปลายถ้ำจุดที่อยู่เหนือหาดพัทยา
ทรัพยากรธรณีกำลังสำรวจหาพิกัดที่จะสามารถใช้เครื่องเจาะผนังถ้ำได้หรือไม่นะครับ
โดยใช้เครื่องวัดความต้านทานไฟฟ้ากับเครื่องมือวัดคลื่นสั่นสะเทือน
ในการตรวจสอบความหนาของหลังคาถ้ำ
คือถ้าจะเจาะเนี่ยหลังคาถ้ำต้องหนาไม่เกินร้อยถึงสองร้อยเมตรนะฮะ
อันนี้เราไม่ได้สำรวจปล่องนะถ้าปล่องเนี่ยคือเขามีรูอยู่แล้ว
แล้วเราลงไปนะครับแต่อันนี้คือเจาะเลย
แต่หลังคาถ้ำต้องหนาไม่เกินร้อยถึงสองร้อยเมตร
ถึงจะไม่เสี่ยงนะครับแล้วก็ง่ายในการเจาะ
แต่ที่สำรวจวันนี้ที่ไปดูดูเนี่ยแต่ละจุดที่คิดว่าเอออยากจะเจาะเนี่ย
มันหนาประมาณสามร้อยถึงแปดร้อยเมตรเจ้าหน้าที่บอกว่าเจาะไม่ได้นะฮะ
เจาะไม่ได้มันเสี่ยงนะครับแล้วก็ใช้เวลานานด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะหาพิกัดใหม่นะครับถ้าได้พิกัดที่แน่ชัดแล้ว
ก็จะให้เจ้าหน้าที่จากวศธแล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วิเคราะห์อีกครั้งว่าจะสามารถเจาะได้หรือไม่
ถ้าเจาะแล้วจะเจาะแบบไหนอะไรยังไง
จุดนี้ถ้าเจาะได้นะครับก็จะเป็นการส่งสัญญาณได้ด้วย
เพราะว่าอยู่ปลายถ้ำแล้วที่เขาเคยสำรวจกันทิ้งเอาไว้
แล้วก็อยู่ใกล้กับจุดพัทยาบีชที่เชื่อว่าทั้งสิบสามคนอยู่ตรงนี้
ถ้าเราสามารถเจาะได้ให้มีรูมีแสงส่องสว่างส่งสัญญาณอะไรเข้าไปได้เนี่ย
เขาก็จะเห็นเขาเห็นเขาก็อาจจะมาตอบรับส่งสัญญาณอะไรกับเรา
หรือเราจะอาจจะสำรวจดูได้ว่าเขาอยู่หรือไม่หรือจะส่งอะไรเป็นสัญญาณให้เขารู้ว่ามาทางนี้
จุดนี้เดี๋ยวต้องสำรวจเพิ่มนะครับเพราะว่ายังเป็นความหนาของชั้นหินของถ้ำอยู่
ยังเจาะไม่ได้ในจุดที่เจอนะครับ